ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

รายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ขอแค่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพที่มันไม่เสียไม่ผูกไม่พัง
ครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
เขามีรถที่เป็นทั้งแขนทั้งขา
พาเขาไปทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูหลาน
แต่ตอนนี้รถคู่ใจอายุสี่สิบสามปีมันป่วยหนัก
ไม่ต่างจากเจ้าของรถที่เป็นโรคที่ต้องการการรักษาเช่นกัน
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
วิกฤตของป้านะ เกิดขึ้นเมื่อปีพศห้าศูนย์นะนะ
ลูกสาวคนโตป่วยเป็นโรคไตวายระยะสุดท้าย

อยู่นะเข้าเขาก็เสียชีวิต
เพราะว่าเขาติดเชื้อเข้ากระแสเลือด
เจ้าหนี้เขาก็มาทวงหนี้ป้า
ถ้าพ่อไม่ขายที่นาเอามาใช้หนี้เขา

เพราะเขาได้ยึดที่บ้านป้า
ป้านอนคิดตัดสินใจขายที่นา

ชีวิตป้าก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้าก็หมดเหลือแต่ตัว

ชื่อจริงชื่อพรวิรัยบุญเมือง

คนโตชื่อฝ้ายเป็นลูกของลูกสาวคนโต

พ่อเขาก็ไปมีแฟนใหม่แล้ว

แม่เขาไปทำงานอยู่อยุธยา

ปัจจุบันก็เลี้ยงเขาอยู่สามคน

มีนาเก้าไร่เป็นของตัวเอง

ลูกสาวป้าคนโตที่ชื่อจุ๋มจิ๋มอะ
ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย

ไปเรื่อยที่ทำนาทำไร่ได้

ตัดสินใจไปกู้นอกระบบมาสี่
บาทมันก็ไม่พอจะจ่าย

เป็น สามแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาท

ลุงก็ต้องหาอาชีพใหม่ทำ

สิงห์บุรี หันคา มโนลม พยัญอุทัย
ป้ากับลุงไปหาขายของตามตลาดของถม

ถ้ายามว่างป้าก็เอารถคันนี้ไปหาปลาดักไข่
ไปหาปลาเอามาได้ขายบ้าง

พอได้ขายซื้ออย่างอื่นมากินกันบ้างมาใช้กันบ้าง
ให้หลานไปเป็นค่าขนมโรงเรียนบ้าง
หนูชื่อฝ้าย ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงสุประชาเพ็งน้อย อายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนครูประชาสรรค์อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ ตอนที่
แม่เสียหนูเสียใจค่ะรู้สึกว่าทำไมแม่จากไปไวขนาดนี้
ตอนนั้นหนูอยู่ข้างเตียงแม่ค่ะ
พ่อบอกว่าแม่เสียแล้วนะลูก
เวลาหนูเห็นตากับยายเขาทำงานค่ะ

งานมันเหนื่อยค่ะแล้วก็ร้อน
หนูก็พยายามจะช่วยค่ะเท่าที่ช่วยได้
บางทีหนูก็นั่งรถไปกับเขาค่ะ
ตอนที่เขาไปรับซื้อทีวีเก่าค่ะ
ไปลงไข่ดักปลากับเขาด้วยค่ะ
เวลาอยู่บ้านหนูก็ช่วยดูแลน้องอำน้องอามค่ะ

ส่วนลุงยันนะป้าก็เป็นห่วงเขา
เขาแก่แล้วอายุมากแล้วเป็นโรคหลงลืม
ไหลเปล่า นี่ดิ อ้าวโอ้ยขอบใจมาก หูตาก็ไม่ค่อยดี

ถ้าข้ามคืนไปแล้วหรือข้ามชั่วโมง
ลุงจะไปไหนมาไหนตอนนี้ต้องเอาป้าไปด้วย
เพราะลุงไปคนเดียวไม่ไว้ใจตัวเอง

จะถึงตรงโน้นนะตรงนี้นะไม่งั้นเขาจะลืม
แต่ว่าแกก็เป็นคนทำมาหากินดี

หมอก็บอกเป็นโรคไตระยะที่สาม

ห่วงหลานว่าต่อไปถ้าป้าเจ็บป่วยขึ้น

ใครจะดูแลใครได้เพราะป้าก็แก่แล้ว
วันหนึ่งถ้าป้าเขาไม่อยู่จริง

ลุงก็ห่วงเขารักเขาเหมือนหลานแท้นี่แหละ

แต่ทีนี้มันมีปัญหาตอนรถ

ป้าซื้อมาเป็นรถมือสอง
เจ้าของเดิมเขาก็ออกมาตั้งแต่พศสิบเก้าแล้ว
นี่มันก็สี่สิบกว่าปีแล้ว

เพราะรถเราต้องใช้หลานที่อยู่ได้
รถเคยมีอยู่ครั้งลุงออกหาซื้อที

ย ไปเข็นกันดีไหม ถ้าเราไม่เข็นก็ไม่รู้จะได้กลับตอนไหน ก็ต้องเข็นเนี่ย

เพราะมันไม่มีหมู่บ้านมันห่างหมู่บ้านมาก

Yan. รถคันนี้
ไปซ่อมไป ลุงก็ต้องเอาไว้

รถคันนี้เหมือนหม้อข้าวป้าเลย
ถ้าเกิดป้าไม่มีรถคันนี้นะ

เวลาที่เขาเอารถออกไปทำมาหากินค่ะ
เพราะว่ารถก็เก่ามากแล้ว
หนูรักยายกับตามากครับ

กับลุงหวังว่าถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง
ได้ซ่อมแซมรถให้ดีขึ้นนะ

วันนี้

หาทีวีไปซ่อมขายเอามาขาย

หาทีวีไปซ่อมขายเอามาขาย
หาทีวีไปซ่อมขายเอามาขาย

เห็นบอกว่าต้องใช้รถคันนี้เวลาที่จะต้องไปรับซื้อของเก่าซื้อทีวี ครับ

หันคาสิงห์บุรีลุงวิ่งหมด
อำเภอวัดสิงห์ สิงห์บุรีชนะสูตรหันคาบางทีก็ไปเนินขาม
ที่ป้าไปด้วย ไปเนินขาม

ไปเจอทีวีแบบไม่มีเอวีเราก็มาซ่อมขายไม่ได้
เพราะมันดูก็กล้องจานไม่ได้

ตลาดของถมตำสิงห์บุรีวันเสาร์วันหันคาก็วันพุธ

ได้ได้คนทำไร่ทำนาคนทำก่อสร้างเขาซื้อกัน
เพราะสักขายแค่เครื่องละแปดร้อยเก้าร้อยบางทีเขาโต้ก็ให้เขาเจ็ดร้อยสงสารเขา
ว่าเราคนจนเหมือนกันพอได้มั่งเนอะก็แบ่งกันไป
บางคนเขาก็เซ็นนะ ที่มโนลมมาโรงงานเขาเซ็นป้าก็ให้ว่า
เข้าใจคนไม่มีดูอะคนจนก็ทำงานเหมือนกันแต่เขาก็ให้
เขาก็ตามคำพูด ใช่ป้าก็อย่างนั้นอะผ่อนป้าก็เอา
เห็นบอกว่าได้กำไรเนี่ยบางทีได้ยี่สิบบาท
บาทคือเขาเอาทีวีแบบที่ซ่อมไม่ได้แล้วมาขายให้ป้านะ
ป้าซื้อเครื่องละหกสิบบาท ก็รวมรวมไว้สักยี่สิบเครื่อง
เอาทองแดงออกนั่นแหละนั่นแหละ
ได้ดึงเที่ยวหนึ่งครึ่งเดือนก็ได้ยี่สิบเครื่อง
ก็ได้กำไรสี่ร้อยบาท เครื่องยี่สิบบาท
ถ้าหักค่าน้ำมันก็ไม่ถึงหรอก
แต่ตอนนี้รถมันป่วยเวลาที่ขับไป

เห็นบอกว่ากำเงินเอาไว้เนี่ยตัดสินใจว่า
จะเอาเงินนี้ซื้อกับข้าวให้หลานดี

เหมือนหม้อข้าวมะนาวบ้านป่าเลย

ถ้ารถเสียแล้วไม่มีประกอบอาชีพ

มันก็เหมือนร่างกายมนุษย์เลยอะเนอะ

เพราะเราไม่มีสมบัติที่จะทำมาหากินแล้ว
คือประกอบอาชีพนี้อาชีพเดียว
คือเมื่อก่อนนี้ก็ยังมีไล่มีนาใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนป้ามีนาอยู่
อยู่กันแบบไม่เดือดร้อนนะ
แล้วเงินที่ป้าสะสมทำนาไว้

เสียชีวิตตอนนั้นหลานก็ยังเล็ก
สงสารหลานว่าถ้าลูกสาวเป็นอะไรไปแล้ว
หลานก็กำพาแม่ ป้าก็ตัดสินใจกู้เขามาสี่หมื่น
กู้มารักษาลูกจนพศห้าสี่เขาไม่ไหวแล้ว
มันติดเชื้อกับกระแสเลือด ก็เลย ก็เลยเสียชีวิตไป
เป็นหนี้เท่าไหร่อะป้าแอ๋ม มันเป็นหนี้แบบแค่สี่หมื่นนะ
แต่เขาคิดดอกตอนนั้นป้ายังทำนาได้อยู่นะ
ให้ดอกเขาไปที่ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วแต่คราวหลังเขาบอกว่า
ไปให้เขาเขาจะยึดที่บ้าน มาสามแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยบาท
มากอดเงินร้องไห้คืนนะใช้หนี้เขาจะเอา
บ้านไว้ติดได้ แกก็เก้าหมื่นแต่ใช้หนี้เขา
แต่ตัวเองก็หมดที่นาจะต้องเอาไว้ให้ลูกหลานกิน
มรดกปู่ย่าตายายให้ไว้ป้าเคยคิดว่าไม่เคยจะคิดขาย
ทำร้ายแต่มัน มันหมดโอกาสเลยว่าป้าเป็นหนี้เขา
ถ้าป้าไม่ใช้หนี้เขาในการขายที่นา
เขาก็จะยึดที่บ้านว่าไม่มีที่จะอยู่
หลานก็ไม่มีที่จะอยู่ ป้าเสียทั้งที่นาเสียทั้งลูก

ซ่อมทีวีเก่าแล้วก็เอาไปขายทำให้ลุงเลี้ยงครอบครัวได้
ไม่เดือดร้อนเลยถ้าถ้ามีรถสภาพที่ดีนะ
แล้วสภาพรถตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ มันมันไม่อยากใช้อะ

หม้อน้ำรั่วก่อน ลุงวิ่งไปไหนก็ต้องคอยเติม
ไปจอดก็ต้องคอยเติม ไปไปไปได น็อตหลวมไดสตาร์ทไม่ติด
พืชพืชหมุนหมุนด้วยตัวเองแต่เครื่องไม่หมุน
แล้วมีอะไรอีกอาการ บางครั้งก็หัวฉีด ไม่ทำงาน
ก็ต้อง ไปตะคลี ให้เขารถเขาลากไปไปให้ช่างเขาดู
ช่างเขาบอกว่าทำไมไม่ซื้อใหม่แล้วบอกตังค์ไม่มี
บอกแสนกว่าบาทเองแต่ว่าตาแสนกว่าบาทเงินพันยังไม่มีติดตัวเลย
ไฟล์ ปีนี้อายุกี่ขวบแล้วลูก สิบสี่ สิบสี่ค่ะ ค่ะ
ไฟล์นี่ก็คือลูกของจุ๋มจิ๋มเนอะที่เป็นลูกสาวคนโตที่
ที่ป่วยเป็นโรคไต แล้วเสียชีวิตแล้วลูกตอนที่แม่เสียชีวิตหนูอายุเท่าไหร่ลูก
ประมาณสี่ขวบค่ะ จำจำหน้าแม่ได้ไหมลูก
จำได้ค่ะ รู้ใช่ไหมลูกตอนนั้นแล้วหนูรู้ไหมว่าแม่ป่วย
รู้ค่ะ คิดถึงแม่ไหมลูก
คิดถึงค่ะ ถ้าตอนนี้ คุณแม่หนูดูอยู่บนฟ้า
หรือคุณแม่หนูยังดูหนูอยู่มองลงมาเนี่ยลูกหนูอยากจะบอกอะไรกับแม่ลูก
หนูอยากจะบอกว่าหนูคิดถึงแม่ค่ะ ก็หนูจะดูแก่กับตาให้ดีที่สุดค่ะ
แม่จะได้ไม่เป็นห่วงค่ะ
และตอนนี้หนูทำอะไรบ้างลูกช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของตากับยายอะไรบ้างลูก
ก็ช่วยทำงานบ้านค่ะ ล้างจานค่ะ แล้วก็กวาดบ้านถูบ้านค่ะ

อยากดูแลตากับยายค่ะรักษา ให้อยู่กับหนูไปนานๆ
มีอะไรอยากจะพูดกับตากับยายที่หนูไม่เคยพูดเลยเชิญเลยครับ

จะบอกว่าหนูรักตากับยายค่ะจะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตป้าแอ๋งจะเอาทุนไปทำอะไรครับ
อยากคิดตั้งใจแล้วถ้าได้ทุนนะ
ไปซ่อมแซมรถให้แบบสภาพที่ดีเอาไว้หากิน
ตั้งใจเป็นชีวิตจิตใจว่าขอให้มีรถที่สภาพที่ดี
คงไม่เป็นเหมือนอย่างทุกวันนี้แล้ว
เอาไปหากินเราเราหาหาได้เรา มีรายได้แล้วก็ยังมีเลี้ยงลูกหลาน
ก็คือวันนี้นะถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตจริงก็คือต้องเอาไปซ่อมรถนี่ก่อน
ใช่ป้าตั้งใจแล้วอันดับแรกต้องซ่อมรถไว้ก่อน
เพราะถ้ารถดีแล้วเราก็ไปหากินทางไหนเราก็ไปสะดวกไม่ต้องระแวงเหมือนอย่างทุกวันนี้

เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องร่วมกันตอบคำถาม

กติกาของเราในวันนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับ รถอายุ สี่สิบสาม ปีคันนี้ต้องการซ่อมแซม
แต่ตากับยายอย่างป้าแอ๋งแล้วก็ลุงยันนี้
ผมก็มองว่าต้องการรับการรักษากับโรคที่เป็นอยู่เช่นกัน

ทั้งคนทั้งรถล้วนแต่มีความสำคัญ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าแอ๋งจากจังหวัดชายนาฏ

เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดจะได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ